ต่อที่เรื่องของโจรถังแก๊สก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าว
มีถังแก๊สของร้านหายไปบ่อยอ่าสุดท้ายจับได้แล้วครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตกงานแต่ถามว่าขโมยเขาแล้ว
เอาเงินไปแล้วทำอะไรอ๋อซื้อยามาเสพ

ตำรวจสพตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับจับกลุ่มได้แล้วครับ
เขามีฉายาหญิงถังแก๊สอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
ชื่อจริงอรสาบุญประจงครับพร้อมของกลาง
ตามไปที่บ้านว่าทำไมบ้านนี้ถังแก๊สเยอะจังต้องห้าถังเนี่ยนะฮะ
มีเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องด้วยนะฮะเครื่องตัดย่าสามเครื่องแล้วก็
เลื่อยโซ่ยนต์หนึ่งเครื่องนะก็เป็นเครื่องมือการเกษตรแล้วก็ถังแก๊สตามร้านอาหารที่เขาไปขโมยมานะครับ
อรสาเนี่ยนะฮะโดนจับได้เพราะอะไร
ล่าสุดเนี่ยยี่สิบห้าเมษายน ไปขโมยถังแก๊ส
ขนาดสิบห้ากิโลกรัมมาจากร้านหอยทอดนะฮะที่บริเวณลานโล่งอยู่ที่อำเภอตะกัวป่า
ครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะก็เห็นนี่เห็นไหมเนี่ยวงกลมไว้ให้เนี่ย
ยกไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกลางวันแสก
เอาไปขายร้านขายของเก่าตำรวจแหมอยากได้เสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือก็ตามไปที่ร้านขายของเก่า
ไปสืบมาว่าอ้าวไอ้ถังนี้คุณซื้อมาจากใครนะฮะก็สืบไปสืบมาติดตามจนรู้ว่าใครเอาไปขายก็มาได้ข้อมูลของอรสานี่แหละครับนะฮะ
ขณะที่ถูกจับกุมได้เนี่ยคุณผู้ชมคุณยายเจ้าของถังแก๊สไหนฉันขอดูถังฉันหน่อยฉันขอดูหน้าคนขโมยด้วย นะฮะ ค่ะ

ก็บอกว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยนะตอนไปขโมยถังเนี่ยนะเขาจะว่าจ้างรถมอเตอร์
รับจ้างช่วยช่วยหนูไปขนถังหน่อยถังหนูอยู่ที่ร้านขายของเนี่ย

พอไปช่วยเสร็จปุ๊บเขานำไปขายถังหนึ่งก็ได้ห้ามร้อยบาท
แต่ว่าค่ารับจ้างก็ให้ตามระยะทางที่ว่าจ้างกันไป
เครื่องมือการเกษตรเรื่อยต่างก็ไปขายร้านรับซื้อของเก่าเหมือนกัน

เสพยาอยู่นะครับนะฮะตำรวจก็เลยต้องคุมตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหารลักทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ
เพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
นะฮะแล้วก็ส่งตัวไปที่สพตะกัวป่าดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าไม่เอาเงินไปซื้อยาคงจะมีเงินทานข้าวแหละ